กระโหลกร้าวเลือดคั่งในสมองนี่หนักนะ

แล้วถ้าเกิดว่าเป็นมาประมาณสักเกือบเดือนแล้วอะ
แต่ยังไม่เจอคนรับผิดชอบเพราะอะไรรู้ไหม
กระบะคันหนึ่งขับมาแล้วจู่กระบะนึกจะยูเทิร์นก็ยูเทิร์น
แล้วรถมอเตอร์ไซค์ที่ตามหลังมาไม่เห็นก็พุ่งเข้าไปชนสิคะ
เหตุการณ์นี้ทำให้คนขี่ในกระโหลกล้าวดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ
ดอมเป็นยังไงเมื่อกี้ อยู่เลนซ้ายสุดอะ
ใช่ เนี่ย
แล้วจู่ก็หักขวา โอ้พี่
คือมอเตอร์ไซค์อะมอเตอร์ไซค์มาเร็วแล้วเจอแบบอยู่เลนซ้าย

ทีนี้ก็เลยกำลังจะตามหาอยู่คนขับกระบะคันนี้

เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

มีทรัพย์อยู่ใกล้กับการไฟฟ้าภูมิภาคบึงนะคะ
อยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
คิดดูสิตั้งแต่สิบแปดมีนาแล้วอะค่ะ
แล้ววันนี้น่ะวันนี้สิบสามเมษาอีกห้าวันจะครบเดือนแล้ว
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนนั้นก็กลางคืนอยู่ห้าทุ่มเกือบครึ่งแล้วค่ะ
ตอนนี้ยังตามตัวคนขับกระบะไม่ได้เลย
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยอาการก็กระโหลกล้าว

แล้วล่าสุดเนี่ยทางนายอมรเทพใสแสง
พี่ชายของนายพนาเวศสายแสง

พี่ชายออกมาร้องขอความเป็นธรรมให้กับน้องชายเลย
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุไปแจ้งความไว้แล้วนะ
ที่สพนขามผ่านมาจะเดือนนึงแล้วคดียังไม่คืบหน้าเลย

อยากให้ตำรวจนำตัวคนขับกระบะมารับผิดชอบหน่อย
ตอนนี้น้องชายนะพอได้รับบาดเจ็บกระโหลกล้าวเลือดคั่ง

แล้วก็ต้องเอาเงินมาจ่ายเป็นค่ารักษาพยาบาลน้องชายอีกนะคะ
ฝากตำรวจในพื้นที่ตามคนขับกระบะคันนี้ด้วยนะคะ